คุณผู้ชมค่ะนาทีนี้ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า
เรียกพิธีกรอย่างวูดดี้วุฒิธรไม่ได้แล้วนะคะ
ต้องเรียกว่าอาจารย์วูดดี้เท่านั้น
เพราะเสกคาถาเป่าปุ๊บติดปั๊บเป่าปุ๊บติดปั๊บเลยค่ะคุณ

ได้ไหมคือคราวก่อนเนี่ยไล่มาตั้งแต่สาวชมพู่อารยา
ก็ทีนึงแล้วรอลุ้นมาตั้งนานสองนานไงอา
พออาจารย์วุฒิเป่าเพียงเท่านั้นแหละค่ะ

เออรอบแรกว่าแม่นแล้วนะเจอรอบสองเข้าไป
เป่าพูด เออเข้าที่ไหนรู้ไหม
ของคุณนุ้ยสุจิราไงคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณนุ้ยกับสามีเขาเพิ่งจะโพสต์ข่าวดีใช่ไหม
ว่ากำลังตั้งท้องลูกชายอีกหนึ่งคน
ก็เลยเต็มไปด้วยสาวเข้ามาโพสต์ว่าโอ้อยากให้มา

จะได้มีทายาทสมใจกับเขาสักที

แต่ใครที่กำลังคิดจะจริงจัง
คิดแบบจริงจังเลยว่าอยากได้พลังวิเศษจากคุณวูดดี้นะคะ
บอกคุณผู้ชมนิดนึงดึงสติกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดเรานับเวลาการตั้งคันของคุณแม่นุ้ยเนี่ยอายุคันตอนนี้สามเดือนแล้วค่ะ
แต่ว่าวันที่เป่าท้องเนี่ยเพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เท่านั้นเอง
ยังไม่ถึงสามเดือนก็แสดงว่าตอนที่เป่าเนี่ยเบบีอยู่ในท้องแล้ว
ก็คิดว่าจะเป็นอาจงอาจารย์อะไรมาเป่าปูติดปั๊บอะไรอย่างนี้ เนาะเนาะเนาะเนาะเออ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีน้องอาจจะต้องแบบให้คนที่มีคาถาดีเป่าปูดเป่าปูด
เขามีความเชื่อกันใช่ไหมว่าให้เอาท้องไปชนกับคนที่ท้อง